จะพาไปดูอาชีพที่หายากมากแล้วในปัจจุบันนี้แล้ว

ติดตามกับช่วงส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณอาชีพที่บอกว่าเป็นอาชีพที่หายากแล้ว
ก็คือนี่แหละค่ะอาชีพการเขียนอักษรจีน

เป็นของอย่างคลองดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ไม่ธรรมดา เขาสืบทอดกันมาโหนานแสนนานแล้วนะ

คนนี้ก็คือคุณลุงพรชัยรัฐรังสันติ

นี่แหละคุณลุงเขาสืบทอดการเขียนอักษรจีน
หรือที่เราเรียกกันว่าตุ้ยเหลียงเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะสืบทอดมาจากประเทศจีนเลยนะคะเขาบอกงี้บรรพบุรุษเนี่ยมาลงหลักปักฐานขายของอยู่ที่คลองดำเนินสะดวกแห่งนี้
แล้วภาษาจีนมันมีความสำคัญมากกับอาชีพค้าขายแล้วก็ครอบครัว
นึกออกไหมในสมัยโบราณคุณพ่อก็เลยส่งเขาเนี่ยเรียนภาษาจีนที่โรงเรียนบ้านแพ้วิทยาที่สมุทรสาครนี่แหละ
เรียนไปก็เรียนภาษาจีนไปก็เลยเกิดเป็นความชอบแล้วมาลองเขียนอักษรมงคลของจีน
หลังจากนั้นก็ใช้เวลาฝึกด้วยนะคะไม่ใช่ว่าทำเป็นเลยนะคุณต้องฝึกฝนอยู่นานห้าปี
ปี เพื่อเรียนรู้วิทยายุทธ ในการลง อักขระ แล้ว สะบัดปลาย แบบเนี้ยผู้กัน ห้าปี ใช่ อักขระ อักษร จีน ผู้กัน
สะบัดปลายผู้กันแบบนี้มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะแล้วเขาบอกว่าในอดีตเนี่ยสีของตัวอักษรจะใช้หมึกดำ
เขียนลงบนกระดาษพื้นสีแดงแบบนี้แต้มลายจุดสีทองเพราะเขาเชื่อกันว่าแบบนี้
หึกสีดำเนี่ยจะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายก็คือเป็นป้ายมงคลนั่นเอง
แต่พอเวลาผ่านไปถึงปัจจุบันเนี่ยเขานิยมเปลี่ยนมาเป็นตัวอักษรสีทองไปเลย
เพราะว่าสีแดงกับทองเป็นสีมงคลของชาวจีน จริงนะแดงกับทองเนี่ยสีมงคลของเขาเลย จริง
แล้วส่วนใหญ่ป้ายเหล่านี้จะใช้ในโอกาสไหนก็งานมงคลต่างค่ะ
อย่างเช่นขึ้นบ้านใหม่ซื้อเป็นของฝากอย่างนี้ ตรุษจีนได้แน่นอนเลย ตรุษจีนไหม
หรือเทศกาลปีใหม่ไงคะคุณรวมไปถึงแบบว่า มงคลสมรสอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
คือถ้าเกิดว่าเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนเขาจะชอบแบบป้ายมงคลอะไรแบบนี้มาก
แล้วมันไม่ใช่เป็นป้ายอย่างเดียวมันเป็นคำกรอนด้วยนะ

ใช่เขาต้องมีการฝึกเขียนคำกรอนนะและเป็นภาษาจีนคุณ
ถึงบอกว่าต้องใช้เวลาฝึกฝนนะคะแต่ปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่า
เหลือน่าจะเหลือช่างที่เขียนอักษรจีนอย่างนี้ในคลองดำเนินสะดวกน่าจะแค่สองราย
คุณดูนะเวลาเขาสะบัดผู้กันนะมันน้ำหนักมันจะไม่เท่ากัน
แล้วลายเส้นจะมีเลขใหญ่แบบนี้โอ้โหคือต้องชำนาญนะถึงจะทำได้นะ
เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอักษรมงคลเอาไปประดับบ้านเรือนเป็นของฝากของขวัญ
ในเทศกาลต่างๆนะคะติดต่อได้เลยนี่ร้านเจริญชัยตรงนะคะ
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนะจ๊ะ สวยอันนี้ก็คือเป็นงานอวมงคลก็มีเหมือนกัน